วันพระใหญ่แต่ก็น่าเสียใจนะคะ
มีเหตุสลดเกิดขึ้นรับวันพระใหญ่เลย

ผู้ชายคนนึงค่ะตัดสินใจกระโดดลงมาจากลานจอดรถ
ห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ

เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลย
จับเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะตำรวจเขาเลยสรุปได้ว่า
มันเป็นเหตุฆ่าตัวตายไม่ใช่เหตุฆาตกรรม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมวินาทีนี้ขออนุญาตหยุดภาพไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
เป็นจังหวะที่เขากระโดดลงไปนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุพร้อมกับแพทย์นิติเวช
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ

ทราบชื่อผู้ตายเบื้องต้นก็คือนายนันทพงศ์
นันทสถิตานนท์อายุยี่สิบสามปีเองค่ะ
มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ตอนไปถึงเนี่ยสภาพศพก็คือ
แขนขาหักทั้งสองข้าง
กระโหลกศีรษะแตกด้วยนะคะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ลานจอดรถชั้นสี่
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้
มาจอดที่ลานจอดรถชั้นสี่คนเดียว
ตอนเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงแปดนาทีเมื่อวานนี้ค่ะ

แล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่หลายรอบ

เหมือนตัดสินใจแล้วสุดท้ายเขาก็ทำการตัดสินใจนะคะ
กระโดดลงมาจากอาคารจอดรถชั้นสี่

ก็สามารถระบุได้ว่าเป็นเหตุฆ่าตัวตาย
ก็ได้มีการโทรไปติดต่อสอบถามกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ได้ข่าวมาเบื้องต้นเพียงแค่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก ค่ะ
เรื่องต้นตอนนี้ก็ต้องรอทางญาติญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าติดช่วงของการทำบุญเทศกาลเข้าพรรษาหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้มีญาติติดต่อมารับศพนะคะ